มาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยคุณผู้ชมที่ลำปางค่ะ
ผู้ชายคนนี้อายุ สิบเจ็ด ปีเป็นลูกครึ่งไทยอังกฤษนะคะ
พบว่าถูกฆ่าเสียชีวิตแล้วก็เอาศพมาทิ้งข้างทางนะคะ
ซึ่งแม่บอกว่าลูกชายอยู่กับเพื่อนสาวอายุสิบหกปี
ก่อนที่จะมาพบว่าเป็นศพอยู่ตรงนี้นะคะ
แล้วเพื่อนสาวคนสนิทคนนี้แหละค่ะก็หายตัวไป
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เลยว่าไปอยู่ที่ไหนนะคะยังไม่ทราบชะตากรรมเลยค่ะ
มีคนไปพบศพในเบนค่ะเป็นนุ่มลูกครึ่งไทยอังกฤษ
อายุสิบเจ็ดปีในป่าข้างทางริมถนนดอยห้องทำฝ้ายที่อำเภอแม่ท้าจังหวัดลำปาง
ซึ่งในเบนเนี่ยหายตัวไปตั้งแต่เย็นวันเสาร์ที่ผ่านมา
จนกระทั่งมีคนเก็บของเก่ามาพบเมื่อวานนี้ก็เป็นศพอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ
ถูกทิ้งเอาไว้ข้างร่องน้ำในสภาพนอนหงายใบหน้าปูดบวมแล้วเลือดออกเต็มหน้าเลย
ลักษณะเหมือนถูกตีด้วยของแข็งนะซึ่งสันนิษฐานว่าเขาน่าจะถูกฆ่าจากที่อื่น
แล้วเอาศพมาทิ้งไว้ตรงนี้นะคะนายเบนเสียชีวิตเออขออภัยหายตัวไป
ตั้งแต่เย็นวันเสาร์บอกกับแม่ว่าเพื่อนชวนไปทำงาน
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปนะคะแล้วก็เอารถเนี่ยไปจอดไว้บ้านญาติ
ของนางสาวปิงปองเพื่อนสาวคนสนิท ตอนค่ำแม่บอกว่ายังติดต่อลูกชายได้
ตอนสิบโมงนะคะของเมื่อวานนี้เนี่ยวันที่เจ็ดเนี่ย
เฟซบุ๊กก็ยังออนไลน์อยู่เลยตอนบ่ายพบว่ากลายเป็นศพไปแล้ว
นะคะแล้วถ้าเราดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ยค่ะ
ตอนห้าโมงครึ่งประมาณห้าโมงสามสิบหกนะคะ
ของวันที่หกพฤษภาคมก็ยังเห็นเขาขี่มอเตอร์ไซค์กลับมาจากบ้านของ
ปองเพื่อนสาวเนี่ยค่ะเพื่อที่จะอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านของตัวเอง
แล้วพอหกโมงสี่สิบแปดเนี่ยผู้ตายก็ขี่รถอยู่ในหมู่บ้านค่ะ
นี่ก็เป็นเนี่ยค่ะกล้องวงจรปิดก็เก็บตรงนี้ไว้เป็นหลักฐานนะคะ
ในเฟซบุ๊คของผู้ตายเพราะว่าเมื่อสามวันก่อนก็โพสต์ข้อความในลักษณะ
เหมือนกับว่าด่าทอใครคนหนึ่งใจความเนี่ยค่ะเหมือนกับเกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะ
เนี่ยอันนี้คือคือโพสต์ล่าสุดของเขาแล้วก็วันนี้ครอบครัวนำร่างผู้เสียชีวิต
มาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านนะคะป้าของผู้เสียชีวิตบอกว่ายังทำใจไม่ได้
และอยากจะให้เพื่อนของหลานออกมาให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ด้วยค่ะ
ตอนนี้ก็คือครอบครัวก็ ยังทำใจไม่ได้
แล้วมันเลี้ยวไปแล้วก็ ส่วนปิงปอง
อนสาวของเบนนะคะเธอก็หายตัวไป

เพราะว่ายังไม่รู้เลยว่าอยู่ที่ไหนชะตากรรมเป็นยังไงก็ไม่รู้
คุณตาของปิงปองนายจรูนเนี่ยนะคะบอกว่าเมื่อวาน
หลังจากพบศพเบนเนี่ยเขาก็ออกตามหาหลานทั้งวัน
ห่วงหลานมากก่อนเสียชีวิตเนี่ยเบนมาหาที่บ้าน
มาหาหลานที่บ้านสักพักนึงก็มีคนโทรหาเบน
บอกรถติดลมเบนก็เลยออกไปช่วย
หลานก็นั่งซ้อนท้ายรถไปด้วยค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังไม่รู้ว่าหลานอยู่ที่ไหนนะคะ

เขาก็หาเสียมได้เขาก็แบกเสียมใส่ใส่รถคันเก่าไป

แล้วปองก็เลยไปด้วยพี่ ปองก็ขึ้นรถไปกับพี่

บ้องก็ใส่ภาพใส่กางเกงขาสั้นนะครับสีกากีกากีหน่อย

ภาพไหนก็ต้องเป็นไปตามนั้นแหละครับ
เมื่อวานนี้ผมเดินทางไปทางแม่ทะนะครับพุ่งไปหาหลาน
เพื่อจะไปหาเบาะแสด้วยตัวเองบ้างอะไรบ้าง
ไปเจอตำรวจข้างทางมั่ง
ตอนนี้ก็ยังไม่รู้เบาะแสของหลานเลยใช่ไหมครับ

ยังไม่เจอนะครับยังไม่ไม่มีเลยข่าวอะไรก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์สักอย่างเลย
ล่าสุดนะคะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้สภแม่ทะค่ะ
ตำรวจก็คุมตัวผู้ต้องสงสัยมาสอบปากคำ
แล้วก็กำลังเร่งสอบปากคำกลุ่มเพื่อนของผู้ตายพยานแวดล้อมนะคะ
ขณะเดียวกันชุดสืบสวนก็ลงพื้นที่ตามหานางสาวปิงปองที่หายตัวไป
พร้อมกับรถมอเตอร์ไซค์ค่ะ